เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะไม่ได้หวาดเสียวเหมือนที่พี่เบิร์ตเล่า
แต่ข่าวนี้มันเป็นข่าวที่ทำให้เราก็คิด
หลายคนคงจะแบบรู้สึกเสียดายแทนคุณยายคนนี้
แต่มองอีกมุมหนึ่งยายปลอดภัย
ยายอายุแปดสิบหกปีเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตเป็นคนขยัน
เก็บเงินสดเก็บทองโอ้โหเงินอะสามล้านอยู่ในบ้าน
ยอดคุณยายเก็บ แล้วคุณรู้แล้วพี่เบิร์ตทองสามสิบบาท

เขาไม่ได้ เอาไปฝากธนาคาร เหมือนคน สมัยใหม่ อ๋ออ่าอ่า อ่าอ่า
ปรากฏไฟไหม้
แล้วคิดสภาพมันจะไปหมดไหม
ต้องไปดูสภาพตอนไฟไหม้กันก่อนเลย
เจอทองแล้ว

เจอทองแล้ว ทองเจอทอง

หล่นแล้วหล่นแล้วเอาเอาไปหมดเลยค่ะเอาไปให้หมดเลยค่ะ เอาไปอีกเอาไปอีก
เอาไปอีกค่ะยังเหลืออยู่ค่ะเอาไปให้คุณยาย โอ้เนี่ยดูดิคุณผู้ชม

แล้วชาวบ้านด้วยความที่เห็นใจและสงสารยาย
แล้วก็เลยพยายามเข้าไปอยู่ตรงกองเพลิง

ควานหาอะไรที่มันจะหาได้

เงินมันไปหมดอยู่แล้วว่ามันไหม้
แต่ทองมันยังพอเหลือแต่การเหลือเหลือเป็นเศษ
เนี่ยจริงแล้วยายนั่งอยู่บนรถเข็น
ยายร้องไห้น้ำตาไหลเพาะเลยอะ

คือมันก็คงเอามารวมแล้วไปชั่งน้ำหนักได้
พี่เบิร์ตใช่คือถ้าเกิดส่วนไหนที่มันยังไม่หลอมละลายไปหมดนะคะ
เพื่อนบ้านกลุ่มจิตอาสาไปหาเนี่ยทรัพย์สินให้ยายกันตรงนั้นน่ะ
ทั้งทองคำรูปภัณฑ์สร้อยคอแหวนกำไร

บางส่วนก็พอจะเหลือได้บ้างเนี่ยเป็นซากแบบนี้นะ
เดี๋ยวต้องรอเอาไปชั่งน้ำหนักก่อนว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
เป็นตึกแถวครึ่งปูนครึ่งไม้อายุเก่าแก่กว่าห้าสิบปีแล้วนะ
โอ้โหนี่ตอนไหม้ดูดิอู้แล้วมันลามนะคะ
คือบ้านคือไอ้ครูหาที่เป็นต้นเพลิงของคุณยายเนี่ย
คือเป็นคูหาแรกที่ไหม้ปรากฏมันลาม

แล้วอย่างที่บอกว่าโอ้ยทรัพย์สินยายเพียบก็พยายามจะหากันนะคะ
แต่ส่วนมากก็หายไปกับกองเพลิง
ทุกคนมาช่วยกันหายายนั่งรถเข็นน้ำตาซึม
สิ่งที่ตัวเองสร้างมาทั้งชีวิตที่มันหายไปในพริบตา
เถาะเป็นคนขยันชาวบ้านบอกแบบนี้

ขนาดแกอายุขนาดนี้นะพี่เบิร์ตแกยังไม่หยุดทำมาหากินนะ

ไม่ได้เป็นเจ้าของครูหาแต่แกมาเช่า
เช่าแล้วเอามาเปิดเป็นร้านขายของชำ
ประหยัดอดออมของยายมีเงินเก็บเยอะ
ก็เลยเอาไปซื้อทองคำสะสมเอาไว้เป็นจำนวนมาก
โอ้โหแล้วดูดินั่งร้องไห้
ชาวบ้านมาปลอบใจกันนะคะ
ถามว่าแนวทางช่วยเหลือตอนนี้ทำยังไงได้บ้าง
คุณผู้ชมฟังทางเทศบาลเมืองนครพนม
อย่างแรกเลยเขาก็เอาพวกข้าวของเครื่องใช้ถุงยางชีพ
ไปมอบให้ผู้เสียหายทั้งหมดแปดราย
ก็จะมีทั้งผู้เช่าเองมีทั้งเจ้าของบ้าน
ดูดิยายร้องไห้โอ้โหสงสารเนอะ
แล้วเบื้องต้นตอนนี้มีการชดเชยให้นะคะ
รายละประมาณ สองหมื่นถึงหกหมื่น บาท
คุณยายเถาะเป็นผู้เช่า
ได้รับเงินเยียวยาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แต่คุณผู้ชมอันนี้มันเป็นตามระเบียบทางราชการ
เขาก็ต้องให้ไว้เบื้องต้นเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวต้องดูว่าแนวทางการเยียวยาต่อไปจะเป็นอย่างไร
สาเหตุตอนนี้ตำรวจก็คาดว่าน่าจะไฟฟ้ารัดวงจร
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องรอนะคะ

และสรุปหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง
ดำเนินการกันต่อไปล่ะค่ะ